ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ตำบลอุทัยสวรรค์หน่อยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดเตรียมสถานที่รองรับร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรารอพร้อมที่จะรายงานสดมาแล้วนะคะ
ติดตามได้จากคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์ค่ะ ครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้
บรรยากาศที่อบต.อุทัยสวรรค์นั้นยังเป็นไปด้วยความเศร้าโศกนะคะ
บรรดาชาวบ้านที่เข้ามาร่วมพิธีไว้อาลัย
ตอนนี้ก็ยังคงมีการนั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันนะคะญาติญาติตอนนี้ค่ะ
ยังไม่มีความชัดเจนว่า
หลังจากที่รับศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดแล้ว
จะมีการเคลื่อนไปจัดพิธีอย่างที่ใดค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
โดยบรรยากาศที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพู
สถานที่เกิดเหตุกรณีที่นายปัญญาคำราบ
อดีตตำรวจสภนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู
ที่ได้ก่อเหตุใช้มีดและปืนทำร้ายครูและเด็ก
ก่อนขับรถไล่ชนแล้วก็กราดยิงประชาชนไปตลอดทาง
จากนั้นก็เข้าไปที่บ้านพักยิงภรรยาและลูก
รวมไปถึงใช้ปืนยิงตัวเองจนเสียชีวิตเพื่อหนีความผิดค่ะ
ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น

ที่สวมชุดเครื่องแบบปกติขาวพร้อมกับติดปลอกแขนไว้ทุกข์
เข้าร่วมพิธีแสดงการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ครูท่านหนึ่งเข้าไปทำความสะอาดแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยบริเวณด้านหน้าศูนย์
ที่จะมีการทำพิธีทำใจไม่ได้ถึงกับร่ำไห้แล้วก็ซุดตัวลงกับพื้น
เพราะคิดถึงแล้วก็ไว้อาลัยผู้เสียชีวิตทำให้เพื่อนครูต้องเข้าไปช่วยประคองออกมานะคะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับครูท่านนี้บอกว่านอนไม่หลับทั้งคืน
เพราะภาพของเด็กครูพี่เลี้ยงที่เสียชีวิตยังคงติดตา
และยอมรับว่าไม่ทราบข้อมูลหรือว่ามูลเหตุจูงใจของคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ
ขณะที่ผู้ปกครองเด็กผู้เสียชีวิตยังไม่สามารถที่จะทำใจกับการสูญเสียในครั้งนี้
บางคนเนี่ยนำสิ่งของของลูกๆนะคะบางคนกอดผ้าห่มกอดหมวกของลูกไว้แน่นแล้วก็ร่ำไห้ออกมา
ตายายท่านหนึ่งค่ะนำขวดนมน้ำแล้วก็ขนมมาวางไว้
ตายายบอกกับทีมข่าวว่าเวลานี้หลานจะต้องได้ทานอาหารนะคะ
เกรงว่าหลานจะหิวแล้วก็เป็นภาพที่สะเทือนใจมาก
และต้องขอความแสดงความเสียใจกับญาติของผู้สูญเสียทุกคนด้วยนะคะ
วันนี้ร่างผู้เสียชีวิตค่ะจะถูกนำมาส่งที่อบต.อุทัยสวรรค์
เพื่อส่งมอบให้กับญาติญาติก่อนเที่ยง
ทำให้ญาติของผู้เคราะห์ร้ายวันนี้ไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อรับศพนะคะ
มีรายงานบอกว่าร่างของเด็กนั้นจะไม่มีการผ่าพิสูจน์เพิ่มเติม
แต่จะตกแต่งบาดแผลเท่านั้นแล้วบรรจุลงศพ
จะดำเนินการผ่าพิสูจน์ให้เสร็จภายใน สิบเอ็ด นาฬิกา
เพื่อที่จะส่งให้ทันถึงมือญาติภายในวันนี้
และจะเคลื่อนย้ายมาที่อบต.อุทัยสวรรค์เช่นกันค่ะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายดนัยโชคบุญโสม
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์บอกว่า
ตำรวจเอกปัญญาผู้ก่อเหตุครั้งนี้
มีกำหนดที่จะขึ้นศาลเพื่อรับพิจารณาคดีในคดียาเสพติด
ผู้ก่อเหตุเดินทางมาพบกับตัวเองที่อบตจริงนะคะ
เพื่อที่จะขอให้ช่วยเหลือในเรื่องของคดียาเสพติดที่ผู้ก่อเหตุถูกดำเนินคดี
แต่ว่าตัวเองปฏิเสธผู้ก่อเหตุไป
ซึ่งตอนที่ผู้ก่อเหตุ ถูกปฏิเสธแล้วก็ออกไปจากอบตเนี่ย
ก็ไม่ได้มีท่าทีฉุนเฉียวแต่อย่างใดกลับออกไปโดยดีนะคะ
พร้อมทั้งยืนยันด้วยว่าญาติฝ่ายภรรยา มีญาติเป็นทนาย
ก็ไปขอความให้ความช่วยเหลือทางคดี
หลังจากนั้นก็ไม่ได้พบกับผู้ก่อเหตุอีกเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับความเคลื่อนไหวที่อบตอุทัยสวรรค์
อย่างที่บอกไปตอนต้นว่ายังไม่มีความชัดเจน
ว่าหลังจากที่ญาติของผู้เสียชีวิตรับร่างมาที่นี่แล้ว
แล้วจะมีการนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไหนนะคะ
ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้
แต่ญาติญาติบอกว่าตอนนี้อยากจะพบร่างอยากจะพบคนที่รักมากที่สุดค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากอบต.อุทัยสวรรค์

เดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะฮะ
ทั้งจากพื้นที่ของอุดรธานีในการรับร่างผู้เสียชีวิต

ทีมข่าวของเราอยู่ประจำทั้งสองจุดเลยนะครับ